ช่วงนี้ชาวบ้านอยากทำอะไรที่สบายใจกันหน่อย

คือการป้องกันของตัวเองก็มีอยู่แล้วนะ
คุณผู้ชมหมายถึงใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมจะให้ดูต่อไปนี้มันไปเพิ่มความมั่นใจมาก

นิมนต์พระเนี่ยมาทำพิธี แล้วก็นี่ทำหุ่นฟางขึ้นมา ค่ะ
หุ่นฟางจะมีลักษณะคล้ายคนเลยคุณนะ
รูปร่างหน้าตาเท่าคนเลยขนาดเท่าคนเลย
ทำมาสองตัวแบบนี้จับใส่เสื้อผ้าสีขาวเลย

ผู้ชายชื่อว่านายโควิดครับ
ผู้หญิงชื่อว่านางโคโรนาค่ะ

ก็นิมนต์พระสงฆ์ทำการสวดมนต์
ทำพิธีปัดรังควานนะครับ
เมื่อเสร็จพิธีก็เผาหุ่นฟางทั้งสองตัวเลย
ก็เหมือนเผาโควิดกับเผาโคโรนาไปด้วยนะฮะ

จะเป็นพิธีที่ช่วยให้สบายใจขึ้นนะครับ
ให้กำจัดเลยโควิดให้หมดไปจากชุมชนจากหมู่บ้านนะครับ
ก็เช่นเดียวกับความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนะฮะ

เพื่อกำจัดโรคหาหรือว่าอหิวาตกโรค
เคยระบาดรุนแรงทำให้มีผู้คนล้มตายจำนวนมาก
ให้มันหมดไปซะ เผาหุ่นซะเลยนะฮะเผาไล่ซะเลยนะครับ
อันนี้เป็นชาวชุมชนของหมู่บ้านหนองชิมอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดพื้นที่ที่มีการประบาดนะฮะ
หนึ่งในยี่สิบแปดจังหวัดควบคุมสูงสุดนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาช้านานนะครับ
เมื่อลูกบ้านเนี่ยอยากทำ อยากลูกบ้านอยากทำคือตัวผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ขัด เออเป็นความสบายใจนะ ฮะ อืม ใช่ ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้สอดแทรกในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ไปด้วย
สอนชาวบ้านในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากโควิด
ให้รู้ว่าโควิดมันคืออะไรมันเป็นไวรัสมันแพร่กระจายอย่างไร
และทุกคนต้องตั้งกาดไว้ยังไงบ้างนะครับ
พร้อมทั้งมอบน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับทุกคนให้นำไปใช้ที่บ้านของตัวเองเลย
แนะนำให้ลูกบ้านนะต้องเข้มข้นมาตรการในการสวมหน้ากากอนามัยในทุกครั้งนะครับ
ล้างมือบ่อยป้องกันการติดเชื้อนะฮะ
อันนี้คือผู้ใหญ่ก็บอกไปด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนในชุมชนนะคุณสืบสกุลลูกบ้านเนี่ยอย่างนางกัญญาก็บอกว่า
เรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ก็ทำเพื่อให้เกิดความสบายใจนี่แหละ
แล้วเราก็ถามถึงเรื่องของการทำพิธีเพราะว่าอย่างคุณป้ากัญญาก็ไปร่วมพิธีด้วย
แต่ว่าคุณป้าบอกว่าเอาจริงตอนที่ทำพิธีเนี่ยนะ
ไม่ได้เชิญชวนลูกบ้านทั้งหมู่บ้านมาเยอะนะ

ช่วงนี้ก็คือแบบอาจจะไม่ได้เชิญมากันเยอะ

ความสบายใจของผู้เฒ่าแก่นะ
เขาบอกว่าตั้งสมัยโบราณมันเป็นการไหลของโลหะแหละ
ทีนี้เขาก็เลยทำกัน อืมครับ
คือแล้วใครเป็นคนต้นคิดยังไงครับ
คนเท่าคนแก่เนี่ยเขาก็มาปรึกษากับผู้ใหญ่
แล้วผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าทำได้แต่ทำน้อยๆคน

คือนายโควิดกับนางโคโรนาคุณตาว่อนจิตสมาน
คุณตาท่านอายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะท่านก็เป็นคนทำนะฮะ
แล้วก็ท่านก็สาธิตการทำหุ่นฟางที่ใช้ในการประกอบพิธี
คุณตาว่อนเล่าไปด้วยบอกว่าขณะที่เราทำเนี่ย
จะต้องขอขมาลาโทษด้วยนะคุณ
บอกว่าทำขึ้นมาเป็นคุณโควิดเป็นคุณโคโรนาเนี่ย
แต่ไม่ได้เป็นการทำร้ายนะไม่ได้เป็นการลบหลู่
เราแค่เอามาทำพิธีเพื่อที่จะปัดรังความเรื่องของโควิดออกไปนะฮะ